คุณผู้ชมค่ะสำหรับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะแน่นอนว่าก็มีคำถามเรื่องของข้อกังขาในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้เยอะนะคะ
ก็พยายามชี้แจงเรื่องของระบบที่ถูกแฮ็กเรื่องของผลการนับคะแนนต่างนะคะ
มาดูกันหน่อยนะสำหรับเรื่องนี้วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐด้วย
แต่ว่าเอาอันนี้ก่อนนะกรกตอันนี้ไม่ได้แถลงนะอันนี้เป็นภาพของเมื่อวานนะคะ
วันนี้มีการเผยแพร่เอกสารข่าวแจกนะคะ หลังจากที่ไปให้สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลตรวจสอบ
ซึ่งช่วงแรกของการรายงานผลการนับคะแนนที่แสดงผลข้อมูลคลาดเคลื่อน
ทางผู้พัฒนาระบบได้ดำเนินการตรวจสอบแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องในทันที
ไม่ส่งผลกระทบต่อข้อมูลในฐานข้อมูลกลาง
ยืนยันว่าข้อมูลทั้งก่อนและหลังเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าระบบล่มเนื่องจากถูกแฮ็กนั้น
กรกตยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงแต่แต่แต่ก็เป็นไปได้ว่ามีผู้ไม่หวังดี
อาจจะปล่อยข่าวโจมตีให้เกิดความเข้าใจผิด
และในช่วงที่ไม่มีความเคลื่อนไหวมันจะมีอยู่ช่วงใช่ไหมที่เหมือนลักษณะว่า
ค่อยมีความเคลื่อนไหวของข้อมูลกรกตชี้แจงบอกว่า
เนื่องจากระบบมันทำงานหนักจึงต้องปล่อยข้อมูลออกมาเป็นระยะระยะ
ส่วนการรายงานผลณช่วงเวลาที่มีคะแนนเข้ามา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วก็มีข้อมูลมีการเคลื่อนไหวช้ามากจำได้ไหม
ในคืนวันที่มีการเลือกตั้งเนี่ยพอ เก้าสิบสาม แล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ เก้าสิบห้า สักที
มันดูนิ่งไปกรกตชี้แจงบอกว่า
เนื่องจากมีการส่งข้อมูลมาไม่มากพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเปอร์เซ็นต์
แต่ระบบก็ยังทำงานได้ตามปกติณตอนนั้น
ก็เลยไม่ส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยสำคัญ
พอมันเข้ามามันก็ต้องแสดงผลแสดงผลไปเรื่อยไง
นี่ไงเลยบอกว่ากรกตยิ่งแถลงยิ่งมีคำถาม
เพราะคำตอบของคุณมันมีข้อสงสัยหลายคนก็อยากจะถามต่อนะคะ
ตั้งโต๊ะแถลงแล้วให้ถามกันดีกว่า
พอออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเอกสารแจกแบบนี้มันถามไม่ได้ไง
ภายใต้กติกาใหม่ครั้งนี้ก็ยังมีคำถามฝากไปถึงกกตด้วยกันนะคะ
คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพัก
วันนี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ
มีการแถลงจุดยืนของพรรคระบุสามเรื่องหลักๆคือหนึ่ง
พลังประชารัฐจะยึดมั่นทำความดีทำหน้าที่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
เพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติ
ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้เรื่องแรกนะ
เรื่องที่สองเรียกร้องให้ทุกพักการเมืองเคารพการตัดสินใจของประชาชน
ไม่นำเสียงประชาชนไปอ้างว่าสนับสนุนฝ่ายตัวเองแต่เพียงฝ่ายเดียว
เรื่องที่สามเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ
การทำหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ก็เป็นข้อเรียกร้องจากคนคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ
คือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะว่า
ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคะแนนที่เพิ่มขึ้น

เรียกร้องให้กรกตเปิดเผยรายละเอียดผลคะแนนให้มีความชัดเจน
สามารถอธิมาที่ไปที่มาของ คะแนนได้
รวมถึงวิธีการคำนวณบัญชีรายชื่อที่ยังไม่ได้รับการชี้แจง
เพราะว่าก่อนหน้านี้คะแนนที่ได้รับมันเพิ่มขึ้น
คือเดิมทีเดียวเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตอนประกาศครั้งแรกได้ เจ็ดจุดเก้า ล้าน เสียงพอประกาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่เป็นทางการเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสี่ เอ่อ แปดจุดสี่ ล้านเสียง ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอไปคำนวณตัวเลขของสสปาร์ตี้ลิสต์แล้วมันลดลง
คุณสนทิรัฐก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันหายไปไหนในขณะที่คะแนนเพิ่มขึ้น
ตอบคำถามตรงนี้ด้วยค่ะกรกต.
ขอเรียกร้องต่อกกตเช่นกันนะครับ
เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐก็สู่การเลือกตั้งในเช่นเดียวกันทุกพรรค
ดังนั้นพรรคก็อยากจะให้กกตนั้นเนี่ยนะครับได้ชี้แจง ข้อกังขาของ สังคมไทย
ที่มีต่อกรกต เช่น การประกาศคะแนนที่ล่าช้า
ว่ามาจากสาเหตุใดและทำไมถึงประกาศคะแนนได้ล่าช้านะครับ
หรือการคิดคะแนนโดยเฉพาะยิ่งจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่มีตัวเลข นัยสำคัญนั้นแล้วก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้น
มาจากอย่างไรจะต้องอธิบายให้ชัดเจนตรงนี้
เพื่อให้เห็นความชัดเจนของที่มาของคะแนน
รวมถึงการที่มีข้อสังเกตทั้งในพื้นที่ต่าง
ในการนับคะแนน ทั้งบัตรดีแล้วก็บัตรเสียเนี่ย
นะครับ ก็ต้องการความชัดเจนจากกกตเช่นกัน
และสุดท้ายนะครับ ระบบการคำนวณบัญชีรายชื่อ
ที่ยังไม่ได้รับการชี้แจง
ซึ่งเท่าที่คำนวณนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ
ก็มีข้อสังเกตว่า พรรคพลังประชารัฐ
มีคะแนนรวมทั้งประเทศมากขึ้นจากเจ็ดล้านเก้าขึ้นมาแปดล้านสี่
ทำไมพรรคพลังประชารัฐถึงมีตัวเลขบัญชีรายชื่อลดลง
ตามรายงานข่าวบอกว่าเดี๋ยวกรกตจะมีแถลงข่าว
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบเพิ่มเติมนะคะ
ว่ามีการตอบคำถามประเด็นที่พักพลังประชารัฐเขาสงสัยด้วยหรือเปล่านะคะ
ไปดูคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกันหน่อย
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคอีสานของพรรคพลังประชารัฐ
ก็วันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
บอกว่ามั่นใจว่าคั่วของพัก
คือพักเพื่อไทยแหมนึกว่าพูดถึงพักตัวเอง
หมายถึงว่าคั่วของพักเพื่อไทยที่ประกาศจะตั้งรัฐบาล
จะไม่สามารถได้คะแนนสอสอเกินครึ่ง
ส่วนของพักพลังประชารัฐกำลังพยายามที่จะรวบรวม
แต่ตอนนี้ยังไม่ระบุว่าจะได้เท่าไหร่
แต่เน้นย้ำเลยนะคะว่าอยากให้คนดีมาบริหารบ้านเมืองค่ะ